ของบราซิลเป็นป่าที่มีความหลากหลายทางชีวภาพสูงนะครับ อีกทั้งยังเป็นแหล่งกำเนิดของสัตว์พันธุ์หายากของโลก
แต่ว่าหลังจากมีการเข้าไปใช้ประโยชน์ป่าแล้วก็ล่าสัตว์เพื่อการค้า
ก็ส่งผลให้สัตว์หายากเริ่มลดจำนวนลงจนใกล้จะศูนย์พันธุ์
อย่างเช่นลิงไลออนธรรมรินสีทอง ซึ่งเป็นสัตว์พื้นถิ่นในทวีปอเมริกาใต้
ซึ่งนักอนุรักษ์ก็เลยใช้วิธีนะครับดึงชาวบ้านในพื้นที่เข้ามามีส่วนร่วม
ในการอนุรักษ์สัตว์ป่าแล้วก็ดูแลป่าจนสามารถเพิ่มจำนวนลิงหายากนี้ได้สำเร็จครับ
นี่คือโฉมหน้าของลิงไลออนธรรมรินสีทอง สัตว์พื้นถิ่นในทวีปอเมริกาใต้
ซึ่งก่อนหน้านี้ตกอยู่ในภาวะเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์
เนื่องจากถูกล่าเพื่อส่งออกเป็นสัตว์เลี้ยง รวมทั้งถูกส่งไปยังสวนสัตว์ต่างๆ
จนกระทั่งหลายฝ่ายเริ่มตื่นตัว และเกิดโครงการเพื่อจะอนุรักษ์ และขยายพันธุ์ลิงสายพันธุ์นี้ให้อยู่ต่อไป
สำหรับปฏิบัติการช่วยเหลือลิงไลออนทามารีนสีทองเริ่มขึ้นในช่วงต้นปี
โดยความร่วมมือของนักวิจัยในบราซิลและต่างชาติ
ซึ่งตั้งเป้าหมายแรกด้วยการจับคู่ขยายพันธุ์ให้แก่ลิงที่ยังเหลือ
จากนั้นเริ่มเป้าหมายต่อไปด้วยการฟื้นฟูป่า
โดยตั้งหน่วยอนุรักษ์ด้านชีวภาพโปโกดัสอันตัสในรัฐริโอ
เพื่อเข้าร่วมฟื้นฟูแหล่งอาหารและที่อยู่อาศัยของพวกมัน
โดยจะมีการควบคุมพื้นที่อย่างเข้มงวด และยังจัดการให้พื้นที่โดยรอบ
เป็นพื้นที่สาธารณประโยชน์ เพื่อใช้สำหรับการวิจัยและศึกษาเท่านั้น
อย่างไรก็ตามโครงการนี้ไม่ได้ประสบความสำเร็จในครั้งแรก
โดยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม นักวิจัยได้ทดสอบนำลิงที่มาจากสวนสัตว์มาอาศัยอยู่ในป่าเป็นครั้งแรก
แต่กลับพบว่าพวกมันไม่สามารถปรับตัวอยู่ตามธรรมชาติได้
และล้มตายจำนวนมาก เนื่องจากไม่รู้วิธีเอาตัวรอดจากเสือดำ
และสัตว์นักล่าตัวอื่นๆ รวมทั้งไม่สามารถหาที่พักอาศัยที่เหมาะสม
และหาอาหารด้วยตัวเองได้
แต่อีก สามสิบ ปีต่อมาจำนวนประชากรของพวกมันได้เริ่มเพิ่มขึ้นหลายเท่าตัว
หลังจากที่รู้จักแหล่งอาหาร ทั้งผลไม้กว่าร้อยชนิด และแมลงนานาชนิด
ซึ่งทีมวิจัยดูสภาพแวดล้อมจนเหมาะสม
ทำให้ป่าในเขตซินวายาดิม ห่างจากนครริโอเดจาเนโรราว เจ็ดสิบ กิโลเมตร
กลับมาเป็นแหล่งรวมของเจ้าลิงไลออนทามารินสีทองถึง สามพันสองร้อย ตัว
จากเดิมที่มีประชากรอยู่เพียง ร้อยห้าสิบ ตัวในพื้นที่ป่าดิบชื้นของบราซิล
และยังทำให้นครริโอแห่งนี้เป็นสถานที่เดียวในโลก
ที่ยังคงมีลิงสายพันธุ์นี้อาศัยอยู่ในป่าตามธรรมชาติ
นักท่องเที่ยวกลุ่มนี้เป็นตัวอย่างของการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์
ที่เปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวได้เยี่ยมชมฝูงลิงไลออนธรรมรีนสีทอง
ภายในเขตป่าสงวนอย่างใกล้ชิด
นักท่องเที่ยวจะต้องเดินเท้าผ่านทุ่งย่า
โดยมีไกด์ที่มีวิทยุสื่อสารและชำนาญเส้นทางเป็นผู้นำทาง
โอบาลันกาบราวเจ้าหน้าที่สมาคมอนุรักษ์ลิงไลออนทมรินสีทอง
ที่ทำหน้าที่เป็นไกด์นำทางครั้งนี้เล่าว่า
ตามธรรมชาติเจ้าลิงไลออนธรรมรีนสีทองตัวผู้
จะมีหน้าที่สำคัญในการดูแลพื้นที่โดยรอบ
เพื่อคอยป้องกันอันตรายที่จะเกิดกับครอบครัวของมัน
ส่วนมาตินซึ่งทำงานเกี่ยวกับลิงพวกนี้มาตั้งแต่ปี
และนับเป็นทีมงานรุ่นแรกที่บุกเบิกเรื่องนี้อธิบายว่า
ลิงธรรมรีนอาศัยอยู่เป็นฝูงฝูงละประมาณแปดตัว
โดยจะมีเพศผู้ตัวโตเต็มวัยอยู่ หนึ่งถึงสอง ตัว
รวมทั้งตัวเมียวัยเจริญพันธุ์หนึ่งตัว และลิงวัยหนุ่มสาวอีกสามตัว
แต่ละตัวนั้นจะมีคู่เพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้น
โดยนักอนุรักษ์หวังว่ากิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงนิเวศลักษณะนี้
จะมีเกษตรกรที่สนใจให้ความร่วมมือมากขึ้น
เพื่อร่วมกันปกป้องป่าและขยายพื้นที่อนุรักษ์ออกไป
เพื่อให้ลิงเหล่านี้สามารถอยู่รอดและขยายพันธุ์ต่อเนื่องในอนาคต
การอยู่รอดของพวกมันยังเป็นการรับประกันความอยู่รอดของสัตว์สายพันธุ์อื่นๆในพื้นที่ด้วย
ไม่ว่าจะเป็นสล็อตหรือลิงแมงมุมที่กำลังใกล้จะสูญพันธุ์เช่นกัน Por cento mais ou menos da população.
เขาคิดว่าการท่องเที่ยวเชิงนิเวศแบบนี้เป็นไอเดียที่ดี
การที่ชาวบ้านในพื้นที่ให้ความร่วมมือเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์และการท่องเที่ยว
ก็จะทำให้พวกเขาได้รับประโยชน์ด้วยเช่นกัน
ส่วนนักท่องเที่ยวเองก็จะรู้สึกว่าเงินที่เสียไปคุ้มค่า

ยังเป็นการร่วมอนุรักษ์ลิงเหล่านี้ไปพร้อมกันด้วย

สามารถถ่ายภาพลิงเหล่านี้ได้อย่างใกล้ชิด
รวมทั้งทดลองใช้ชีวิตแบบชาวบ้านในชนบทด้วยตัวเอง
ตั้งแต่ขั้นตอนการเก็บมันสัมปะหลัง
จนถึงขั้นตอนการนำมันสัมปะหลังไปทำอาหาร
โดยหากต้องการท่องเที่ยวชมในพื้นที่ป่าสงวนเพียงอย่างเดียว
จะเสียค่าใช้จ่ายที่ราว หนึ่งพันหกร้อย บาทต่อคน

รวมทั้งทานอาหารเที่ยงภายในหมู่บ้าน
จะเสียค่าใช้จ่ายราว สามพันห้าร้อย บาทต่อคน จุฑารัตน์ เอี่ยมอำพันธ์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน